ไปดูพิธีอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์กันหน่อย
ปกติก็ต้องทำกันแบบตัวต่อตัวใช่ไหม

แล้วอับอับยังไง

นี่ไงเห็นไหม อ่า คือ
ก่อนจะอาบน้ำมนต์นี่ต้องพ่นน้ำมันก่อน

ของคนที่เขาอยากให้ทำพิธีให้

เปลี่ยนไปอะเนอะ

ให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจากต่างประเทศ

เอาน้ำมนต์ราดอีกทีนึง
นี่คือพื้นที่บ้านฟากพอง
ตำบลกุฎน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นอาสมนะฮะ
ครูหมอชะยันโตเดี่ยวแสนลีมุนีหมื่นแดน

ครูหมอชะยันโตเดี่ยวแสนลีมุนีหมื่นแดน
อันนี้อ่านเอา อย่าถามเพราะจำไม่ได้

ที่เห็นในคลิปคือพิธีสะดอกเคราะห์อาบน้ำมนต์ไฟแบบออนไลน์
ให้กับลูกศิษย์ที่ติดต่อมาให้ทำพิธี
ลูกศิษย์อยู่สิงคโปร์ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ถึงต้องแบบโอ้โหต้องแบบสะดอกเคราะห์พ่นไฟออนไลน์ขนาดนี้
อาบน้ำมนต์แบบนี้ลูกศิษย์มีอาการผื่นคัน
ฮะ นี่มันเรื่องใหญ่มาก

ไปซื้อยาทาก็ได้นะแถวปากซอย
นี่แต่บอกเอาอาบน้ำมนต์ออนไลน์ดีกว่า
คุณผู้ชมครับครูหมอชะยันโตบอกกับเราว่า
การทำพิธีนี้ก็คือให้ลูกศิษย์เนี่ย

นี่แล้วเขาก็ปริ้นต์มาใส่กระดาษนะครับ
แล้วก็ทำพิธีนะทำเหมือนกับคนที่มาหาจริงเลยนะแต่อันนี้ทำออนไลน์
เริ่มจากการเป่าไฟก่อนเป่ายันเกราะเพชรให้สวดมนต์ธรณีสารน้อยธรณีสารใหญ่
สุดท้ายก็คืออาบน้ำมนต์ซึ่งจะสวดคาถามงคลจักรวาลน้อยให้ด้วย
ค่าครูครูหมอชยันโตบอกไม่เคยคิดค่าครู ขึ้นอยู่กับว่าใครจะให้เท่าไหร่
นี่ฮะ แล้วหลังจากทำพิธีไปแล้วเนี่ยหายไหม หายไหม อยากรู้เลย
ครูหมอชะยันโตบอกผ่านไปสองวันเท่านั้นลูกศิษย์ติดต่อมาหาบอก
ผื่นคันหายแล้ว ดีขึ้นเลย ไม่รู้เพราะอะไรนี่ เพราะ เพราะ
ออนไลน์มันไปถึงเหรอ มันเอาขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าไงรู้ไหมว่ายังไงปกติทีวีจะต้องขึ้นข้อความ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
คุณผู้ชมบอกว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชม
นั่นไงนี่ไปลบหลู่เขาหรือเปล่าเนี่ย
หัวเหรอเปล่า

อันนี้ก็ครูหมอจันโตบอกลูกศิษย์เขาส่งข้อความมาบอกว่า

ถ้าผื่นคันหายก็ยินดีด้วยค่ะ

ผู้ชมครับทางครูหมอชะยันโตบอกว่า
แต่ถ้าเกิดจะแนะนำเนี่ยอยากให้แนะนำมาทำพิธีด้วยตัวเองดีกว่า

แต่เรารู้ว่าเมื่อคณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
เกิดความสบายใจในการที่จะทำ
เราก็จัดการให้โดยการปริ้นรูป

ทำเสมือนหนึ่งคนจริงมา

ทั้งการ เป่าไฟหรือเรียกเรียกว่าเป่ายันก่อเพชร
การสวดมนต์การธรณีสารน้อยมนต์การธรณีสารใหญ่
แล้วก็สุดท้ายก็ในการอาบก็ทำด้วย

ร่างกายก็ดูแลควบคู่กันไปนะคะ